สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีครับ

กัญชัยเปลี่ยนไปทำไมอ้วนขึ้นนะหนู

พี่ม้าก็เซ็กซี่ขึ้นเยอะเลยเนาะอยากรู้เรื่อง

ผู้บริหารมดดำคนใหม่มา ท่านมาค่ะ ฝากตัวสุด เอาเหรอครับเอาเมื่อวานนี้ท่านมา วันนี้รู้สึกว่า
แสของละครเรื่องบุภเพสันนิวาสตอนนี้ลา
ชาชนแล้วนะคะ ก็เขาก็มีคนไปแต่งชุดไทยไปทำบัตรประชาชนคือใส่สบายเฉียงเลยนะคะเขาบอกเฮ้ยทำได้เหรอนู่นนี่นั่น ที่กรม การ ปกครองบอกว่า ได้ทำไมจะไม่ ได้ โลกออนไลน์นะก็แชร์ภาพหญิง อ่าฮะใช่ฮะ ดี ดี ทำไมจะไม่ได้ ได้สิจ้า จะบ้าเหรอ
อื้ออึงเป็นอย่างมากแบบว่าดังมากมายนะไปถ่ายบัตรประชาชน
หลายคนสงสัยว่าเป็นสิ่งที่กระทำได้หรือไม่
ล่าสุดกรมการปกครองนะคะในอำนาจโพสะอาด
ผู้อำนวยการส่วนบัตรประชาชนสำนักบริหารทะเบียนกรมการปกครอง
เขาบอกว่าถ่ายรูปติดบัตรประชาชนนั้นสามารถทำได้
ไม่มีกฎหมายห้ามสำหรับการใส่ชุดไทยเออจะห้ามที่ประหลาด
หากการแต่งกายนั้นเหมาะสมสุภาพไม่น่าเกลียดไม่โป๊เปลือย
และชุดไทยก็เป็นชุดที่สวยงามไม่น่าเกลียดอยู่แล้ว
อย่างมากเป็นชุดห่มสบายเปิดไหล่ข้างเดียว
ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ ข้อห้า ถูกต้อง
มีอย่างนี้ค่ะไม่สวมหมวกไม่ใส่แว่นสีเข้ม
หมวกนี้ไม่ได้นะฮะไม่ใส่ผ้าคุมหน้าหรือผ้าโพกศีรษะ
เว้นแต่ผู้ที่มีความจำเป็นทางศาสนาเช่นศาสนาอิสลามหรือว่าซิก
อย่างไรก็ตามการคุมหน้าที่ถ้าต้องคุมนะก็ต้องเปิดให้เห็นหน้าผากคิ้วตาจมูกปากและคาง
ดังนั้นจะใส่ชะดาไม่ได้เพราะเท่ากับเป็นหมวกไงคะคุณ

ไปแจ้งหายบ้างอะไรบ้าง เพื่อ

จะได้ใส่ชุดไทยไปทำไม ทีนี้ทางทาง ทางสำนักบริหารศูนย์ศูนย์บริหารการ อ๋อเหรอ
เลยแล้วไปแจ้งหายแล้วก็จะใส่ชุดไทยไปถ่ายอย่างนี้ไงคุณ
ก็อย่าอย่างนั้นเลยนะคุณนะเพราะบัตรประชาชนอายุแปดปีใช่ไหม
ถูกต้อง แล้วก็ต้นทุนเนี่ยสูงกว่าที่เราเสียนะ
ครับแต่จริงแล้วมันมากกว่านั้น
เพราะฉะนั้นก็เก็บไว้ให้คนที่บัตรหมดอายุจริงดีกว่า
นะฮะวิธีง่ายก็คือว่าเราก็บอกว่า
จริงแล้วควรจะปฏิบัติแบบที่พี่เมียวบอก
แต่ว่าถ้าเราอยากได้เนี่ยเราแอบไปทำพอ

แล้วมันก็ตลบหลังฉัน ที่ตึกเป็นไงนะ

พี่ม้าอย่าตึกผมทำแบบว่ากันแผ่นดินไหว

ข่าวไอ้จอร์จ ไม่ค่ะเดี๋ยวฉันจะบอกบอกว่า
เราเราชอบมากเลยที่มีกระแสในลักษณะแบบนี้เนี่ย
อยากให้แต่งชุดไทยกันขนาดนี้ แต่งไปไหนมา

ก่เลย ไทย ไทยเหรอ ไทยไทย มันมันจีน
สุดสาครอะไรไงแกใส่ม้ามังกรเลย
ไปขอยืมทิฟฟานี่มา เออได้

แล้วคนไปหาซื้อจินดามนงมณีกันดิฉันเลิศว่าที่มันเอ็นดูมาก

ดีมากดีมากแล้วเขาบอกว่าถ้าลามไปถึงสงกรานต์จะดีมากเลยนะ
คุณเข้าใจไหมเวลาฉันไปอินเดียนะฉันนั้นร้องไห้ทุกครั้งเลย

แล้วพอฉันไปญี่ปุ่นก็ร้องไห้อีกเหมือนกัน ทำไมกระเป๋าตังค์หาย
หายที่ฮอกไกโด รถไฟร้อง
เขาใส่กิโมโนกันหมดนะ

นี่มาเรื่องนี้ดีกว่ามาดูคุณลุงกันบ้างล่ะ
คุณลุงจ รูญใช่ไหม ครับผม ชื่อจรู ญเหมือนกัน ซาเล้งคือลุงจรูน ไอ้ จรูนชื่อจรูนเหมือนกัน จ รูน เหมือนกันอันนั้นตำรวจ อัน นี้ ลุง ตอนนี้โดนไอ้จอร์จก็แบบว่าใช้ กระทืบอย่างเงี้ยแบบแม่จริงๆนะคุณลุงไอ้ เออ อายุแปดสิบสองนะลุง จรูนเออ ประมาณนั้นน่ะ แกกฮะชื่อจรูนเหมือนกันเหรอเหมือนกับ หวยอะครับ แต่ นี่คุณลุงซา เล้ง กระทืบก่อนครับผมจอเตะหน้าอกเลยฮะ พาดเท่านี้ สุดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยเหมือน ลื่นล้มในห้องน้ำนะครับพี่เหมียว นะฮะ ครับ อืม อืม็กระอักกันสินะแกก็ถีบซาเล้งมาโดนโดยโดนนายธนาธราธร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
คุณตาเนี่ยพอหลังจากที่แบบว่ามีอาการที่ทรุดหนักเนี่ยก็อีกไม่เท่าไหร่ก็เสียชีวิตไปตอนสามทุ่ม นะหลังจากมีอาการช็อกนะซึ่งทีมแพทย์นี่ก็ไปช่วย ครับ
พยายามอย่างสุดความสามารถกันเลยทีเดียวนะแต่ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยนะคะก็ยังทำใจไม่ได้เพราะว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ยคุณพ่อก็แข็งแรงอยู่นะ ยัง ขี่ ซาเล้ง ได้ เลยอะคิดดูเอาก็แล้วกันใช่ไหมล่ะ ขณะที่นะฮะเอ่อ ฮะ อายุแปด สองขี่ซา เล้งแก ขี่มา ตลอดไงครับ
ผู้กำกับของสนห้วยขวางเนี่ยนะฮะเขากล่าวว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการ เปลี่ยนนะข้อหาที่ได้เคยแจ้งในจอร์จเอาไว้เนี่ยเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเนี่ยจนเป็นเหตุให้เกิดแก่ความตาย เนี่ยตามมาตราสองเก้าศูนย์แต่ว่าครับ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยยังให้การปฏิเสธเนื่องจากยังไม่ทราบผลที่แน่ชัดว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด อ้าว ก็เกิดจากภาวะแทรกซ้อนอื่นๆก็ได้นะนะ โดยการขอรอผลตรวจร่างกาย ครับผม นะฮะ แม่ อืม จ้ะจ้ะ

คำเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยนะคะเจ้า
ที่ตำรวจก็จะได้นำในจอร์จเนี่ยไปยกคำร้องขอถอนประกัน จากศาล
แขวงพระนครเหนือก่อนก่อนที่จะเดิน

ใช่วู้วาม ใช่ ถูก ก็นี่ มีประวัติมาแล้วนะ ไม่น้อย ครับผม ตั้งแต่อายุสิบสาม ได้ข่าวว่า
อายุสิบสามถือว่าลบประวัติไปเป็นเยาวชน อ่าไม่พูดถึงว่าโดนอะไรแต่ว่าหมายถึงว่าก็ ก็มีอารมณ์อย่างเงี้ยมา ถูกต้อง
ก็ต้องบอกเลยนะว่านี่นะสมัยนี้นะมันมีวงจรปิด ดูสิเห็นชัดๆเลยว่าใครผิดใครถูก ถูก
ใช่ ก็ขี่มอไซค์มาแล้วไปเกี่ยวเขาอะ พอตัวเองล้มเสือกโมโห โมโหหาว่าลุง โอ้โหมีกูอยาก นี่ฮะ ฮะ
วัยรุ่นไงพี่ม้าก็คิดว่าตัวเองถูกเป็นใหญ่ที่สุดในซอยอะก็คิดว่าซอยเราขับ
ใหญ่เท่ากับเช้าป่ะดูเช้าที่ใหญ่ขนาดนี้
ของผมไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่แต่ให้เยอะ ครับผมนะฮะนี่ดีกว่าเณรน้อยระลึกชาติได้ น่ารัก
บอกว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นอดีตทหารสู้กับฝรั่งมาแล้ว
นะครับล่าสุดเลยนะฮะลือสะพัดโซเชียลเมืองอุบลครับ
แชร์ข่าวสามเณรอายุแปดขวบระลึกอดีตชาติได้ครับ
สวดมนต์บทต่างได้อย่างแม่นยำพร้อมแปลภาษาบาลี
เป็นไทยได้ดีเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวันที่ สามสิบ นะฮะทีมงานของเราก็เดินทางไป
วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
มีข่าวแพร่สะพัดในโลกโซเชียลว่ามีสามเณรอายุแปดขวบ
ระลึกชาติได้ ระลึกอดีตชาติได้ครับ
เขาบอกว่าสามเณรรูปดังกล่าวเนี่ยคือสามเณรวิลุกวันชนะอายุแปดขวบนั่นเอง
นะครับเขาบอกว่าชาติที่แล้วเนี่ยตนเกิดเป็นทหาร

โดยตนต้องการบวชตลอดชีวิตนะฮะอยากอยู่ในทาง
อยากอยู่ในโลกทางธรรมและต้องการเป็นเจ้าอาวาสนะครับ
ต้องการเป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงพ่อ
เนื่องจากสักวันหลวงพ่อต้องจากไปครับ

ขวบครับแล้วนั่งข้างเจ้าวาดด้วยนะครับผม
เจ้าวาดได้ยินอย่างนี้เจ้าวาดอุดปากเลยนะ
ผมนะฮะนอกจากนี้สามเณรวิลุกยังได้แสดงความสามารถในการแสดงเทศนาธรรมนะครับผม
เป็นบทสวดภาษาบารีในบทสวดอิติปิโสในแบบช้าแบบเร็ว

ปัตตะโช ว้าวว้าว นี่
นะครับผมนะฮะพระอาจารย์ชายานันต์นะครับ
เจ้าวาดวัดป่านะฮะวัดป่าทุ่งเด่นนะครับผม
กล่าวว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยทางวัดได้มีการจัดบวชสามเณรฤดูร้อนขึ้น
ได้มีคนงานเนี่ยคนงานรับจ้างซึ่งเป็นคนลาว
เคยมาทำงานให้กับทางวัดแล้วก็นำลูกชายอายุหกขวบนี่แหละครับ
มาขอบวชแต่ตอนนั้นเนี่ยได้ปฏิเสธไม่รับบวชเนร
ให้นะครับผมทางแม่ก็พาลูกกลับบ้านไป
อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่นานเด็กคนนี้มาคนเดียวฮะ

มาที่วัดคนเดียวแล้วก็มาขอบวช
หลวงพ่อเห็นความตั้งใจของเด็กน้อยคนนี้จึงทำการบวชให้ได้สองพรรษาแล้วครับ
สามนอ่าสามเณรน้อยรูปนี้ยังอ่าน แต่อ่ายังอ่านแล้วก็สามารถที่จะท่องบทสวด
แปลเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาไทยได้อย่างลื่นไหลไม่ติดขัดด้วย
ถือว่ามี ถูกต้อง เรียกสัญญาจากชาติก่อน
สัญญาก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วไม่น่าจะ
ทำแบบนี้ได้ถูกต้องนะครับผมเหมือนน้อง
อยากเป็นเจ้าอาวาสนี่ ตรงนี้ตรงนี้ นี่แหละลำบาก
ครับหลวงพ่อติดอยู่อย่างเดียวคือติดเป็นเจ้าอาวาสนะครับ
แล้วบอกว่าวันหนึ่งหลวงพ่อต้องจาก ไป ถ้า ฉลาดเนี่ยต้องบอกว่าผมอยากเป็นรองเจ้าวาดก่อน
ครับผมแล้วเดี๋ยวโตขึ้นเราค่อยวิธีการ รวบวัดมาเป็นของเราให้ได้
ครับผมแต่ตรงนี้นี่ลำบากแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อน่าจะให้ไปอยู่ที่อื่นแล้ว ประกาศไปแล้ว
ให้ออกธุดงค์ตั้งแต่ตอนนี้ ครับผม บ้า ก็ถูกแล้วตามสัจธรรมแล้วก็ถูกต้องแล้วอะ กว่ากว่า กว่ากว่าเนน แต่ก็ไม่น่าพูดให้หลวงพ่อใจเสีย เพราะว่า เนื่องจาก สักวันหลวงพ่อต้องจากไป
มาพร้อมเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยนะ หลวงพ่อก็ปาเข้าไปตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะก็คง ไม่ไหวแล้ว ครับ เราจะเน้นย้ำเรื่องเจ้าอาวาส แต่ตอนนี้หลวงพ่อยังอยู่ไง กูยังอยู่หลวงพ่อบอกกูยังอยู่ โอ้ยท่าน ก็ปลงได้แล้วไม่ต้อง กลัวหรอก เอา ยังไม่นาฬิยังไม่นาฬิกานะ เออบ้าบออยู่ดีๆจะมายึด วัดอีกแล้ว ฮะ อันนี้นี่นี่ไป ดูข่าวดีข่าวดีนี่ ความ ข่าวดี
เออ ไปดูภาพสิ

เห็นไหมรุ่นนี้เนี่ยเห็นแล้วว้าวกันเลยทีเดียวนะฮะ
นะเห็นแล้วรักเลยแหละ
ออกมาเป็นเรือนนาฬิกาได้ลงตัวมากสีสันก็เลยสดใสดูคูลเก๋
ใส่รุ่นนี้แล้วรับรองว่าพร้อมจะตลุยกรุงให้สุดไปเลยไม่ต้องกลัวลืมเวลานะคะ
เอาเรามาแบบว่าสแกนกันใกล้นะครับคุณผู้ชมครับ
ตรงตัวเรือนเนี่ยรุ่นนี้เป็นสีแดงโป่งแสงนะครับ
ขนาด New Gen นะฮะหรือว่า สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร
มีลวดลายรถตุ๊กบนสายซิลิโคนด้วย
แล้วก็ยังใส่ลายเบาะนั่งรถสามล้อบนหน้าปัดด้วยนะฮะ
สังเกตดีแต่ที่เด็ดสุดคือตรงบริเวณ
หูร้อยสายสองชิ้นนะครับผม

ให้นึกถึงเมืองกรุงเทพของเรานั่นเองครับ

ตั้งแต่วันที่สองเมษายนเป็นต้นไป

ต้องรีบไปจับจองกันแล้วนะคะ

เวลาใส่ไปแล้วดูแบบดูดีกว่าคนอื่น

ราวของฮือฮากบขาเป๋ฮะ ของดิฉันเป็นสับ

ให้เลขครับ หนักไปถึงขนาดนี้แล้ว กบครับ

ตอนที่เจอเนี่ยเห็นเขานอนอาบแดดอยู่

สุดยอดครับผมฮือฮากบขาเป๋
เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมถ้ามีเรื่องแปลกกว่าของเรานะไลน์มาเลยมี
ตีความเอง ไหนก็พูดถึงตัวเลขแล้วคุณแม่อุดหนุนหนูสักหน่อยไหมคะ ทำไมฮะ ตายแล้ว โอ้นี่มา
คุณ อีกไม่กี่ใบเองค่ะ
นี่ตายในหน้าที่เลยนะฮะ อาหันหน้าให้ท่าน

ที่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะคะคือได้ คืนให้กับรัฐบาลไปแล้ว
ถูกนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะฮะว่างวดนี้เนี่ย เขาบอกว่าเลข

คือเรียกว่าเรียกเด็ดอะ ทำไมเยอะขนาดเนี้ย คือ

ครับผมมาดูกบขาเป๋กันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
นะฮะโผล่ให้โชคนั่งหันหลังครับ

ครับคอหวยถอดรหัสเป็นตัวเลขครับ

คนเมืองฮือฮากบขาเป๋ให้โชคถูก

หันหลังนะครับเออจริงด้วยนะฮะ

นี่คือเขาไม่ได้อยู่เฉยเขาอาบแดดอยู่นะฮะ
พอหวยออกจะปรากฏตัวให้เห็นนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยนั่งหันหลังอย่างเดียวครับ

ให้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นต้องกลับ นี่ถ้าพรุ่งนี้หันหน้ามานี่ลำบากเลยนะฮะ เออ กลับไปซื้อ

วัดสมบูรณ์เขาคอกนะครับมีชาวบ้าน

เลี้ยงปลาหางนกยูงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่ง
มีกบมานอนอาบแดดตัวหนึ่งฮะนะครับผมท่านรู้ว่ามาอาบแดด
ก็คือคุณคุณรัฐานั่นเองนะครับอายุห้าสิบหกปีเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าหวยออกต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตนกำลังให้อาหารป่าก็พบกบตัวนี้โดยบังเอิญฮะ
ลักษณะคล้ายบาดเจ็บที่ขากระโดดไปไหนไม่ได้ครับ
คาดว่าคงหลุดมาจากตลาดนัดใกล้ๆ คือตลาดนัดเอามาขายครับผม จริงๆจะเป็น
ตลาดนั้นเอามาขายเสร็จแล้วก็แกก็หลงมาที่นี่
แกก็เลยรับเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับจากนั้นกบเนี่ยก็ไม่ยอมไปไหนฮะ
อาศัยอยู่ที่เดิมแต่ไม่ค่อยออกมาปรากฏตัว

ยังไม่หมดเลยสองตัว ตอนนี้นะครับเจ้าของบ้านกล่าวว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า ว่า
มาเล่าให้เพื่อนบ้านฟังจนเพื่อนบ้านมาดูครับเพื่อนบ้านมาดูไม่ธรรมดามาตีเลขฮะ
มาตีเลขแล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายกันทั่วทั่วหน้าเลยนั่นเป็นงวดแรกครับ
งวดที่สองกลางเดือนที่ผ่านมาคนในหมู่บ้านก็มาถามเลขอีก
โชคดีถูกติดต่อกันงวดที่สอง จากเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นคือห้าเก้า อ้าวถูกไงเอาแล้วไง
นะครับผมจากนั้นกบตัวนี้เนี่ยก็หายไปฮะ ข่าวนี้อันตราย
ข่าวนี้อันตรายครับเพราะว่ามันเป็นข้างบนด้วยครับผม
อยากให้เล่น on the floor ไม่อยาก underground นะครับ
ตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าและยอมเขาบอกว่ากบตัวนี้ยอมให้เจ้าของจับแค่คนเดียว
คนอื่นจับไม่ได้ด้วยกระโดดหนีไปเลย
ซึ่งวันก่อนเนี่ยก่อนหวยออกเจ้ากบโผล่มา
ให้เห็นเชื่อว่าน่าจะเป็นโชคอีกครั้งหนึ่ง
ชาวบ้านก็เลยมาแห่มาตีเลขหวังว่าจะเจอโชคอีกหนึ่งงวดนะครับผม
ขณะนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่ากบขาเป๋นำโชคตัวนี้
นั่งหันหลังอย่างเดียวไม่ยอมหันหน้ามา

งวดนี้เนี่ยน่าจะกลับหัวกลับหางกับงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วออกห้าเก้างวดนี้หันหลัง
เก้า ห้า ครับผม

โหนี่กบขาเป๋แถวบ้านผมมี

คือ มันไม่โดดไปไหน หรืออาจจะโดดแล้วเบี้ยว เฉยๆอ๋อมันก็อยู่ของ มันอย่างนั้นอะ
คือเขย่งขาไม่เท่ากัน

โอ้ผมไม่ค่อยชอบนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแถวบ้านผมเนี่ย
แถวบ้านผม มี มีเด็ดกว่ากบขาเป๋งนะ ไม่ได้ บอกว่าชอบเออ

ไม่ไม่มีสีขาวไม่
เบี้ยวไงมันเบี้ยวฝ่ายห้างเบี้ยวไปเลขแปด

ฉันจะไม่ถามนะว่าตีจากอะไรฉันจะไม่ถาม

ตัวมันกำลังนั่งไฟห้างเลยผมก็มองตรงนั่งไฟห้างนั่นแหละ

โหเพอร์เจอร์แล้วข่าวทีมงานมาให้เนี่ย
กบขาเป๋ไม่เพ้อเจ้อเหรอพี่หมา เดี๋ยว

ของเราที่นครศรีธรรมราชอันนี้ออกไปแนวชีววิทยานะคะพืชพันธุ์ค่ะ

มีชาวบ้านพบสับปะรด ลูกหนึ่งลูกเนี่ยนะคะมีหลายยอดมากเลย
นี่คุณดูมันแทงยอดขึ้นมาขนาดนี้
คือคุณสมชายเอียดเกลี้ยงนะอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
มีอาชีพเป็นผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าตัวเองแปลกใจมากไปพบ
รสที่ปลูกไว้ในสวนทุเรียนซับซ้อนไหมซับซ้อนไหม สับปะรดปลูกไว้ในสวนทุเรียนทุเรียนทุเรียนปลูกไหม นะเออสองต้นเนี่ยลักษณะแปลกๆคือหนึ่งลูกนะออกมาแปดยอดอีกต้นหนึ่งมีเก้ายอดน้ำหนักลูกหนึ่งก็ไม่น้อยนะคะลูกละสองกิโลกรัมเลยทีเดียว อ่า สับปะรด สวน ทุเรียน อุ้ย สวยอะ
เพื่อนบ้านทราบก็ต่างมาดูและแน่นอนค่ะตีเลขเด็ด
หวังว่าสับปะรดจะให้โชคในวันนี้สับปะรดกล้วยนะฮะมันจะงงไหมเนี่ย
สับปะรดหรือว่าย่าหนัดเนี่ยนะฮะภาษาใต้เรียกย่าหนัด
ตนก็ไม่เคยเห็นมาก่อนและคิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โดนบันดาลให้มีโชคมีลาภลูกหลานจะได้หลุดพ้นจากความยากลำบากก็เป็นได้
ตนเองและชาวบ้านที่มาดูก็นับยอดที่ขึ้นมาคนหลายรอบก็ได้เลขที่แตกต่างกัน
บางคนก็ได้แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองดูไงวะ

เก้า แปดเก้าแปดอ๋อแล้วเลขหนึ่งมาจากไหน นับ ลูกประมาณสองกิโลไง ทุเรียนยังไม่โตนะเอามาสับปะรดก่อนแล้วกันนะฮะ

เขาก็เจ้าของเขาจะเก็บไว้เสี่ยง แปดยอด เก้ายอดแล้วก็ลูกละสองกิโลก็เป็น

เขาบอกว่าการที่พอเราตีตีอะไรออกมาแล้วพูดออกมาเนี่ยเลขมันจะเคลื่อน

ตายแล้วกลับไปไม่รู้จะนั่งไฟห้างเหมือนเดิมไหมเนี่ย
แล้วถ้าตัวผู้ไขว่ห้างอะ ตัวผู้ไขว่ห้าง
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์

บางทีแล้วมันเทรวมหนึ่งก็มี
เทรวมอีกไอ้บ้า

เรือโบราณดีกว่าครับพี่ม้าครับ ได้ อันนี้

ภายในสาราประชาคมประจำหมู่บ้านนะตรง
เขาก็แบบว่าไปช่วยกันเนี่ย
เอาเศษไม้เรือโบราณนี้มาประกอบกัน

คือเอ่อ

เขาเนี่ยกำลังจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ

หรืออะไรอย่างนี้ทำตลิ่งขึ้นมาใหม่

เขาก็เลยเอาไอ้อะไรนะแมคโคร
ใช่ป่ะเข้าไปขุดขุดขุด
ตอนนี้เนี่ย แบ็คโฮแบ็คโฮ แบ็คโฮหรือ

ใช่ครับเวลาเอาโลตัสมาขุดก็ได้

ตายตายตาย อย่าย้ำสิเดี๋ยวหัวเราะไม่หยุด

พอขุดไปปั๊บเนี่ยไอ้เครื่องเนี่ยมันก็ไป
คลึกเข้าเนี่ย ไปเจอบางสิ่ง

เอาขึ้นมาปั๊บอ้าวกลายเป็นเรือแตก

สุภากรอายุเจ็ดสิบปีเขาบอกว่า
มีบรรพบุรุษเนี่ยเล่าสืบทอดกันมาเนี่ย

ในเขตหมู่บ้านนี้นะแต่ว่า
ปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ว่ามันจมไปอยู่ตรงไหน

งดใช้แป้งนะ Low carb low carb ลดความอ้วน
ใช่ จึงไม่สามารถจะหา งดใช้แป้ง

จนเมื่อประมาณสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าของที่ดินที่ติดอยู่ริมคลอง

เพราะฉะนั้นก็จึงพยายามซ่อมแซม ตลิ่ง

ก็เลยอ๋อนี่ไงเรือนี่อยู่ตรงนี้เอง

มันจะมีความยาวประมาณหกเมตรนะ
แล้วก็กว้างเนี่ยหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แล้วก็ความลึกก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร

นี่ชาวบ้านก็จุดทูปกันไหว้กันวินาศสันตโลนะ

ก็ยาวประมาณหกเมตร

ครับผมอันนี้ก็คือตัวเลขแปลกนะครับผม

งูเห่าเล่นซ่อนแอบครับ อะพี่เหมียวซะหน่อยดีกว่า เนี่ย มาไม่เคยเป็นผู้เป็นคนเลยเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าเออเราไปเป็นผู้ประกาศได้ไหม โอ้โหดูนะครับ ไอ้ บ้าไม่ พี่ ไม่ชำนาญ พี่ชำนาญแต่เรื่องสับปะรด

งูเห่าเล่นซ่อนแอบครับ ครับผม

มูลนิธิสยามรวมใจว่างนะครับ

อำเภอชวางจังหวัดศรีนครศรีธรรมราชครับ

หมายเลขทะเบียน หก สอง สี่ ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ นะครับของ
นายสุรสิทธิ์นะครับผมนะฮะอายุ ห้าสิบ ปี อยู่บ้าน
ที่ แปดสิบสี่ ครับ หมู่ เจ็ด นะฮะบรรทุกไม้
เราเรียกแล้ว
ชาวบ้านเห็นงูโผล่ออกมาจากรถครับ

ต่อมาจึงได้ขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิสยามรวมใจ

จนไปเห็นซ่อนอยู่ในท่อกรองอากาศ
เป็นงูเห่าขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผม
มูลนิธิสยามรวมใจช่วยเอาออกมาได้
ผู้ที่มาซื้อของที่ตลาดนัดเห็นต่างก็

คันดังกล่าวไปหาซื้อหวยครับผมตรงนะฮะ

ใกล้วันหวยออกงูอาจจะมา ดีนะที่เขามองเห็น
ไม่งั้นนั่งไปมันเลื้อยลอดเข้าไปใน

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มีบ้านอยู่

งูเนี่ยจะหลบร้อนพี่

แต่ทีนี้พอสตาร์ทไปวิ่งไปร้อนไม่โดนย่างเหรอ?
คือถ้าสมมุติว่าเขาความร้อน

ถ้าสมมุติตัวเครื่องร้อนเขาจะหล่นลงมา
หล่นลงมาแล้วก็เขาก็เลื้อยหนีไป

ผมก็ พี่เช้าเขารู้ได้ไงว่างูกำลังเล่นซ่อนแอบอยู่

ชั่วโมงครับคุณผู้ชมเขาหาไม่เจอ
ถ้าเขาหาสิบห้าทีเจอคือไม่ได้เล่นกัน

อะเล่นซ่อนแอบแต่กบ อาบแดดครับ นี่ ไม่
ไม่หิวน้ำถ้าไม่ไหว คาเฟ่

โอ้โห พี่ม้า

ไปดูรีรันเลยไม่บอกหรอก หกสองสี่ศูนย์

ช่วงหน้า ช่วงหน้าเป็นเรื่องละครบุพเพสันนิวาส ไม่อยู่แล้วครับ บุพเพสันนิวาสเขาทุบทุบสถิ

นะคะสำหรับละครบุภเพสันนิวาส
ทำเอา นาคี
สูงมากๆนั่นก็คือนาคี นะได้คว้าเรตติ้งไป ในตอนจบทั่วประเทศเนี่ย ใช่ครับ

ทั่วประเทศนะซึ่งในตอนซึ่งในกรุงเทพมันจะมันแยกประมาณนั้น

กระแสนาคีเนี่ยดังเปรี้ยงมากทำเอาให้แฟนละครเนี่ยติดกันงอมแงมกันเลยทีเดียวนะคะ
จากโลกออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับละครมากมาย
อย่างเช่น มีแถมทางช่องสามได้แนะนำละครนาคีกลับมารีรันใหม่ด้วย
ใช่ก็ได้การตอบรับเป็นอย่างดีด้วยจากแฟน
ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานี้นะคะ
ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่านาทีนี้ละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องบุภเพสันนิวาสนี่นะคะ
กระแสเขาแรงแซงโค้งมากๆเลย ทีเดียว อ่าแน่นอนฮะ
ด้วยการคว้าเรตติ้งสูงสุดในสัปดาห์ที่ออกอากาศ

พฤหัสนี่ถนนกรุงเทพนี่โล่งเลยทีเดียวเชียว
เหมือนพี่เขาทรายต่อยเลยสมัยก่อน

ซึ่ง บุเภสันนิวาสเนี่ยทำสถิตินะฮะในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ปริมณฑลนะ ยี่สิบจุดหก ต่างจังหวัด สิบ
แล้วก็ทั่วประเทศเลยนี่ก็คือ สิบเจ็ด
นี่คือทุกวันพุธและพฤหัสนะ ครับ
ซึ่งทุบสถิติละครนาคีได้เป็นผลสำเร็จเลย
บอกเลยว่าชั่วโมงนี้อิทธิพลของเจ้าแม่นาคี
จะมาสู้ฤทธิ์ของกฤษณะการ ไม่ได้เลย
อะไรนะ กฤษณกาลี กาลี
นะคะเมื่อคืนเขาทำหมอนให้หนุน
แล้วก็ทำเสื้อกั๊กให้ไปเมืองฝรั่งใช่
พี่หมื่นพี่โป๊ปก็เอาหมอนถอยถอยถอยถอยหมอน
ถอยลงมาเอาไปดมที่บ้าน
เต็มเต็มครับผมเรียกชื่อฝรั่งแล้ว
ก่อนหน้านี้กระแสละครบุภเพสันนิวาส
กำลังฮอตสุดเลยนะฮะ
ก็จะมีการเพิ่มตอนอีกประมาณสามตอน

แล้วก็เป็นการแบบขยายตอนพิเศษหรือยังไงใช่ไหม
จากตอนเดิมความเดิมเหรอหรืออะไรยังไงนะ
แล้วก็จะกระทบแพลนการออนแอร์
ในเรื่องต่อไปไหมของช่องนะคะ
บอกว่าบุเภสันนิวาสเนี่ยตอนจบเนี่ยนะคือ
วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้แน่นอน
โอเคนะ นะคะไม่มีเพิ่มตอน
แต่จะมีอีกสามตอนเป็นการเล่าเรื่องใหม่กันเลย
ก็ให้คนดูวันสงกรานกันไปเนาะถูกต้อง
อ๋อหมายถึงว่าไม่ได้ไปออกพุธพฤหัสถัดไปไม่ใช่ ออกวันหยุด อีก วันหยุด อ่าประมาณนั้นอาจจะ
ช่วงสงกรานต์ ที่มีวันหยุดปุ๊บก็จะมีรายการพิเศษเข้ามานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ ต่อไปขอให้เสนอเรื่องกบขาเป๋ต่อไปค่ะ โอ้ไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้ เมื่อวานเมื่อวาน
ที่มีวันหยุดปุ๊บก็จะมีรายการพิเศษเข้ามานะครับผม

เขาบอกว่าที่โด่งดังคืออเจ้าแต่ที่เงียบเหงาคือออเดอร์

ใครสั่งเลยอะ เอาหมูส

ไม่แต่เมื่อวานเมื่อวานเราไปกินข้าวอยู่ร้านหลายรสนะ

แล้วก็สั่งหมูสโลงกันทันที

เป็นผลพวงจากละครบุเภสันนิวาสของเรานั่นเอง

รู้จักสิ น้องก๊อตแฟนน้องโบนะครับผม
พระเจ้าเสือเปลี่ยนชีวิตน้องก๊อตอีกแล้ว
คนติดตามไอจียอดพุ่งเฉียดหลักล้านแล้วนะครับ
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ชีวิตเปลี่ยนไม่น้อยเลยทีเดียว
สำหรับหนุ่มนักแสดงมากฝีมือน้องก๊อตจิรายุ

สรศักดิ์หรือพระเจ้าเสือในละครบุภเพสันนิวาส

นี่คือช่วงเวลาที่ผมมีชื่อเสียงมากที่สุด
มีงานโชว์ตัวเข้ามาเยอะที่สุดเลยครับ
สร้างสรรค์ร่วมกับแฟนละครเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆคืนให้กับ
สังคมอีกด้วยครับ แล้วจันทร์อังคารคมแฝกก็เด็ดนะคะ แสน อ่าฮะ
ชเส ถูกต้อง นี่เขาดังกันทุกคนเลยเลยที่
ค่ะพี่ เอเวอรี่บอลแม้แต่ ใช่ครับผม

เอา big surprise big surprise กัน ไปค่ะเชิญค่ะคุณเชาค่ะคุณเชา ครับครับ

นับถอยหลังอีกไม่นานครับจะถึงมหากรรมลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ที่มวลมนุษยชาติรอคอยมาถึง สี่ ปีเต็ม
ล่าสุดมีข่าวดีจากอิชิตันให้แฟนบอลได้เฮกันสนั่นว่า
วันจันทร์ที่ สอง เมษายนนี้ แคมเปญอิชิตัน รหัสรวยเปี้ยง ส่งกระหน่ำรับ big surprise
เขาจัดของรางวัลสุดฟินเฟอร์นะครับที่มีเงินเนี่ยที่มีเงินที่ก็หาซื้อได้ยากมากนะครับผม
มาแจกจะเป็นรางวัลอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถได้เดินทางไปชมฟุตบอลระดับโลก
ซึ่งเจ้าภาพอยู่ที่ ไปบอก
เอาแค่นี้ดีกว่า ผมจัดให้ครับ ไปแต่ตัวอย่างอื่นไม่ต้อง ผมเตรียมไว้หมดแล้ว
รางวัลให้ไปกันสองคน
นั่นคือแพ็คเกจท่องเที่ยวรัสเซียพร้อมชมการแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แห่งปี สองพันสิบแปด คู่เยอรมันและเม็กซิโกพร้อมตั๋วเครื่องบินและที่พักสำหรับสองท่าน
มูลค่า ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท
รางวัลนะเออคู่เลยคู่

รางวัลเดียวไปกันได้ถึงสองคน

ที่สำคัญเนี่ยแมชนี้นะคะเป็นแมชหยุดโลกความมันน่าจะระดับ ห้า ดาวกันเลยทีเดียวนะ คะ ใช่ ฮะ
เพราะว่ายอดทีมจากสองทวีปโคจรมาเจอกัน
เม็กซิโกทีมหมายเลขหนึ่งจากโซนโซนคอนคาฟเน็ก
คอนคาเคฟคอนคาเคฟ ครับผม คอนคาเคฟ
ลุ้นเป็นเจ้าของสุดยอดของรางวัลแบบนี้มีเพียงอิชิตันเท่านั้นที่จัดให้
ร่วมสนุกง่ายนะครับผมกับอิชิตันรวยรหัสรวยเปี้ยงรหัสรวยเปี้ยงนะครับ
นอกจากรางวัลใหญ่อลังเวอร์อลังการเวอร์วังแล้วนะครับ
แจกรถ สี่ คันมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท

แจกทุกวันจันทร์และศุกร์
เรียกว่าอะไรที่คนไทยอยากได้

เพียงกดดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ดดอกจันทร์
ตามด้วยรหัสใต้ฝาหรือในกล่องกลุ่ม
ผลิตภัณฑ์อิชิตันเย็นเย็นใบเล่และที
ทุกขนาดทุกรสชาติตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม

เริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม
อิชิตันกระหน่ำส่งรับบิ๊กเซอร์ไพรส์
ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
ประกาศเวลาห้าโมงเย็นสิบเจ็ดนาฬิกา
ส่งครั้งเดียวคุ้มค่ะลุ้นเลยนะ

ครับผมสุดยอดนะฮะ

โอ้โห สาวอีฉันอีกแล้ว
นี่ไง ชุดงานงานวันเกิดเนี่ย ถูกคู่

สุดยอดมากอยากให้พี่วิเชียนมาเจอมาก

จะได้มาเอาเสือเข้ากงซะหน่อย

จะเป็นกันได้ไหม

ที่ว่าอาเล็กกับอเล็กซ์นะฮะ

แบบเออทำไมถึงไม่มองหน้ากันมีร่งมีรูปต่างนานา
เต้ยเขาออกมาเคลียร์แล้วว่าไม่อยากให้ตั้งไปตีความแบบนั้น
บางรูปมันเป็นจังหวะหันหน้าไปคนละทาง
ทำกิจกรรมคนละอย่างอย่างนี้
อาเล็กอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีกับอาเล็กอยู่แล้ว
หมายถึงอเล็กซ์ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีกับอาเล็ก
อ่า ครับ โอ้ย มันไม่มีอะไรจริงๆอยากให้เลิกโฟกัสประเด็นนี้ได้แล้ว

หวะคนไปจับผิดเองเพราะว่า อีกคนนึงกำลังมัดเชือกรองเท้าอยู่อีกคนก็อยู่ จังหวะอเล็กมัดเชือกอเล็กก็ไม่ได้มองไงแล้วก็อเล็กก็
ขึ้นมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็อะไรก็หันหันไปแล้ว ครับผม คือทีแรกฉันไม่งง

ถ้าเป็นพี่เหมียวกับแฟนเก่ากับแฟนใหม่เจอหน้ากันได้ไหมคะ?

ได้ก็คือต้องมาเซ็นรับรองที่โรงพยาบาล
มานี่ดีกว่าเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนี่พอ

ออกมานี่นะโพสต์ลงไปในไอจีเลย

นางแต่งอย่างนี้เลยนะเป็นแม่เสือสาวสุดเซ็กซี่เลย

แต่ว่ามีนะคะคนเข้ามาคอมเมนต์คนหนึ่ง

ในไอจีว่าเด็กดูเยอะนะลูก

เงียบเหรอ เขาคงจะ โพสต์ลงอีกโพสต์ลงอีก ลงรูปอีก เยอะมากไปโพสต์รูปใหม่แล้ว เขาบอก โพสต์เยอะมาก เขาบอกมีเป็นพันกว่า
ใช่นานแต่งทีนี่ดูเอาก็แล้วกัน
เข้าห้องน้ำฉี่ ไงพี่อย่างเงี้ย แม่ ก็ไม่ต้องฉี่แล้ว ไม่ต้องไม่ เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรเลยสบายมาก เอาเหรอ สะพายแรง ดึงแค่นี้ แค่นี้พอ เดี๋ยวนี้บอกว่าการแต่งตัวเนี่ยจะเปิดมากกว่าปิดนะคือใช้เสื้อผ้า
มากกว่าใช้เสื้อผ้าปิด โอเค อ่า ครับนะเหมือน ดีใช้ผ้าน้อยดีสวยดี
ผมให้แต่งไม่ใช่วันเกิดผมก็ให้แต่ง เดิน เหรอ

คนซื้อลอตเตอรี่นะฮะถูกนะฮะวันอาทิตย์นี้